ตอนนี้ชาวชายภูมิเนี่ยเขาบอกว่าเห็นคลิปนี้แล้วงงเป็นไก่ตาแตกเลยเนี่ย
คนนี้ที่เขาแก้ผ้าแล้วก็มาขี่มอเตอร์ไซค์ล่อนจ้อนไป

หนึ่งสติไม่ดีหรือเปล่าเพี้ยนหรือเปล่า

แล้วก็มีปัญหาเรื่องของสมอง

ก่อนที่จะไปเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมเขาถึงแก้ผ้า

คุณผู้ชมดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ สอง เอาไหม เอาไหม เออ มันเลขบ่
ตรวจสอบด้วยแก้ผ้าขี่มอไซค์ ฮอนด้าเวฟ ดำแดง หนึ่ง ป้ายทะเบียนไหมป้ายทะเบียนไหม หนึ่ง พ่อหนูว่าปิดกระจกเพื่อน

เจ็ดเก้าสองสอง

โอ้ มึงมึงหนามดู
โอ้โหคือต้องชื่นชมคนที่ถ่ายคลิปนะ

นักข่าวจำเป็นนักข่าวเฉพาะกิจ

เขาก็กลัวว่ามันอาจจะเป็นภัยสังคมหรือเปล่าเมื่อสักครู่เขาพูดว่าอะไรคะ

คืออยากจะไปให้ใกล้เพื่อที่จะ
เห็นเลขทะเบียนจะได้จด

ก็พยายามนะคะเพราะว่าทะเบียนเนี่ย
มันสำคัญที่สุดจะได้รู้ว่าใครเป็นเจ้าของมอไซค์
คุณพี่คนที่ถ่ายคลิปต้องชื่นชมนะคะ

คมข่มขืนขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะ อันตรายขึ้นมานะคะ
สุดท้ายแล้วก็สามารถเห็นเลขทะเบียนใช่ไหมคะ

เห็นเลขทะเบียนแล้วก็ไปแจ้งกับตำรวจ

คือพอจับตัวได้เนี่ยตำรวจก็เรียกว่า

นายจ้อนเนี่ยพื้นเพเป็นชาวบ้าน
บ้านตำบลกุฎตุ้มอำเภอเมือง

ช่วยใส่เสื้อผ้าหน่อยเถอะก่อนที่จะมาคุยกันนะคะ

วันนั้นตัวเองดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน

ยกมือท่วมหัวบนบานสารกล่าว

ขอให้ลูกถูกหวยสักทีเถิด

พอพูดจบปุ๊บจ้อนก็นั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนต่อ

กลุ่มสุราก็เลยคิดว่าอะ

ถ้าชีก็จะเป็นผู้หญิงนี่เหรอ
เปลือยเลยนะคะขับร่อนไปร่อนมาแบบนี้นะคะ
คือตำรวจบอกว่าไปขี่แบบนั้นมันก็ผิดกฎหมายแล้วนะคะ
เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้
ตำรวจก็เลยจับปรับนายจ้อนไป หนึ่งพัน บาท
แต่ทีนี้แม่ของนายจ้อนเนี่ยหลังจากที่รู้ข่าวก็มาเคลียร์กับตำรวจนะคะ
พยายามให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า ลูกชายเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์ชนเสาไฟฟ้าจนมีอาการทางสมอง
แล้วก็เป็นคนที่ชอบคิดอะไรแปลกไม่เหมือนคนปกติทั่วไปที่เขาคิดทำกัน
เพราะฉะนั้นขอร้องคุณตำรวจนะคะช่วยหน่อยเถอะ
อย่าจับแล้วก็อย่าปรับนายจ้อนเลยนะคะ
ตำรวจบอกว่าเห็นใจเห็นใจคุณแม่ด้วยนะคะไม่ค่อยมีเงิน
ก็เลยปรับแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
แล้วก็ตำรวจกำชับให้คุณแม่พานายจ้อนไปหาหมอรักษาอาการอย่างต่อเนื่อง
อย่าปล่อยให้มาล่อนจ้อนแก้บนแก้ล่างบนท้องถนนที่ชัยภูมิแบบนี้อีก